มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยแชร์กันว่อนในโซเชียลเลยนะคะ
เมื่อมีคนคนนี้ที่เป็นคนเช่าเหมือนกัน
โวยวายเพราะอะไรเขาไม่ได้จ่ายค่าเช่านั่นเองค่ะ
อ้าวกูก็ไม่เคยพบไปเห็นชะนีแบบนี้เหมือนกัน

ให้อยู่
ไม่อยู่ค่ะ เอาเรียกมาเร็วๆสิคะ
ถ้ามึงแน่จริงมึงเรียกมาเร็วๆตอนนี้
กูไม่ได้ทำอะไร ก็คือบอกรอ
เขาไม่ได้ว่าอะไรก็บอกว่า อย่า
คำพูดของอาจารย์คุณรู้ไหม
ไม่มีใครทำอะไรลุงหรอก อืม
คลิปเหตุการณ์นี้นะคะมาจากเพจอยากดังเดี๋ยว
ข้อความเลยคือสงสารคนให้เช่าเลย
แต่เช้าเลยไม่ได้นอนแล้วเจ้าของตึกเขาก็กำหนดอยู่แล้ว

พอจะแจ้งตำรวจก็ไม่พอใจตอนทำไม่คิดทีนี้มาโวยวาย
แล้วก็มีลงท้ายไว้ว่ากินเหล้าได้อย่าให้เหล้ากินเรา
ทีนี้คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
คนที่โวยวายอยู่เนี่ยทราบชื่อต่อมาคือชื่อคนตายนะคะ
แต่เขาส่งเสียงดังโวยวายลูกบ้านคนอื่นเนี่ย
ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็ตกใจกันไปหมด
คุณเลิฟระวีการของเราค่ะก็เลยลงพื้นที่ไปดูกันหน่อยว่า
เกิดอะไรขึ้นไปพบกับผู้ดูแลแมนชั่นนะคะเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าของวันที่ สิบ สิงหาคมค่ะ
ตัวทางคนดูแลเองเนี่ยเขาไปขอทวงถามค่าเช่ากับคุณตาย
เพราะเลยกำหนดในการจ่ายมาสิบวันแล้ว
ที่ผ่านมาเนี่ยคุณตายถูกปรับด้วยนะคะ
แต่สุดท้ายเนี่ยคือแม้จะยืนเถียงกันอยู่แบบนั้น
เขาบอกว่ามีการแยกย้ายกันไป

หลังจากนั้นสักพักช่วงบ่าย
คุณตายคนนั้นแหละค่ะลงมาจ่ายค่าเช่า

เขาเคยบอกว่าเขาขอผ่านเป็นวันที่สิบหก
แต่ว่าทางเราก็คือมันนานเกินไป
เราก็เลยอยากให้เขาจ่ายหาเงินมาจ่ายไว้สักนิดหน่อยอะไรอย่างนี้
ซึ่งเขาก็โวยวายไม่พอใจ
ก็แยกกันต่างคนต่างแยกก็คือแบบ
ก็เขาก็มาจ่ายค่าห้องปกติ

ผู้ดูแลแมนชั่นแห่งนี้บอกว่ามาขอโทษมาจ่ายค่าเช่าห้อง
จริงเราอยากได้รับคำชี้แจงจากคุณตายด้วยนะคะ

เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้ากันแล้วกัน นะครับ ใช่ ค่ะ